ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกมากมายนะครับ
ที่เชื่อว่าท่านอาจจะยังไม่ยังไม่เคยเดินทางไปนะครับ
เที่ยวเมืองไทยนี่แหละครับที่สบายใจที่สุดนะครับ
มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตของทุนจีนนะครับ
ตอนนี้ทุนจีนกำลังลุกคืบไปในหลายพื้นที่ทั่วโลก
แม้ว่าจะช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็มีข้อกังวลจากหลายฝ่ายครับ
อย่างเช่นการที่ทุนจีนเข้าไปลงทุนในเมืองเล็กริมชายฝั่งของกัมพูชา
ซึ่งผู้ประกอบการท้องถิ่นหลายรายเริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับ
โดยหลายฝ่ายมองว่านอกจากผลทางธุรกิจแล้วจีนกำลังหวังผลในการสร้างอิทธิพลในอาเซียนด้วย
นี่เป็นบรรยากาศที่เมืองศรีฮานุวิวเมืองชายฝั่งของกัมพูชา
ที่ที่เป็นทั้งปลายทางของนักท่องเที่ยวและเป็นท่าเรือน้ำลึกขนส่งสินค้าในเวลาเดียวกัน
จากเมืองตากอากาศของมหาเศรษฐีผ่านร้อนผ่านหนาวในยุคเขมรแดง
วันนี้กำลังเติบโตด้วยอาคารขนาดใหญ่
หลายแห่งกำลังก่อสร้างด้วยเงินจากนักลงทุนชาวจีน
จนทำให้เมืองนี้ถูกปักหมุดให้เป็นเมืองที่รัฐบาลจีนจะเข้าไปลงทุน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรี
ลงนามร่วมกับในหลีเคอร์เฉียงนายกรัฐมนตรีจีน
ในข้อตกลงที่จีนจะลงทุนสาธารณูปโภคมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
และในจำนวนนี้ก็มีโครงการพัฒนาถนนเชื่อมกรุงพนมเป็นกับศรีหนุวิวด้วย
นี่เป็นท่าทีที่ชัดเจนของรัฐบาลจีนที่ให้ความสนใจเมืองนี้เต็มตัว
หลังจากในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักลงทุนจีนลงทุนในกัมพูชาเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
มากกว่าเงินลงทุนจากสาวรัฐในช่วงเดียวกันถึง สามสิบ เท่าตัว
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวจีนในศรีฮานุวิวที่เพิ่มขึ้น
การท่องเที่ยวที่เติบโตในศรีฮานุวิลทำให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นลืมตาอ้าปากได้ในตอนแรก
แต่พอนานเข้าหลายคนเริ่มเห็นปัญหาของทุนจีน

โสโสเพลียบเจ้าของร้านพิซซ่าในศรีฮนุวิวยอมรับว่า
จีนเข้ามาในตอนแรกทุกอย่างดีไปหมด
พวกเขาสร้างตึกมากมายมีการพัฒนาเกิดขึ้น
แต่ในตอนนี้หลายอย่างทำให้อยู่ยากขึ้น
โดยเฉพาะคนที่ต้องเช่าที่ทำมาหากิน

แต่ตอนนี้ราคาเช่าแพงขึ้น
ตั้งแต่จีนเข้ามาชีวิตส่วนตัวและธุรกิจของพวกเขา

อย่างโรเบิร์ตไฮดูเซกก็ยังบ่นว่า
ทุนจีนทำให้ธุรกิจขนาดเล็กที่นี่ล้มไปหมด
แต่ก็เป็นเรื่องที่อาจต้องยอมเพื่อแลกกับโอกาสการเติบโตของเมืองนี้ในอนาคต Many people are losing small businesses and uh, they have of course a problem with it. But I think for Sihanoukville and for Cambodia, for the future, it's a good
แต่มีอะไรที่น่าดึงดูดให้ทุนจีนไหลเข้ากัมพูชา
จากการหวังผลทางธุรกิจ
นักสิทธิมนุษยชนและนักวิเคราะห์การเมืองอย่างอูวิรักษ์มองว่า
กำลังพยายามสร้างอิทธิพลเหนือประเทศอย่างกัมพูชา
ซึ่งจะเป็นบันไดให้จีนมีอิทธิพลในอาเซียนมากยิ่งขึ้น